เวณหัวมุมถนนวิทยุตัดกับถนนเพลินจิต
อาจจะเจอกับเขาเรียกว่าปฏิมากรรมแท่งปูนขนาดใหญ่

เดี๋ยวเราพาไปทำความรู้จักกับแท่งปูนแท่งนี้กันนะครับ

คือแท่งปูนขนาดใหญ่ที่เราพูดถึง
บางคนอาจจะมองคล้ายกับว่าเป็นป้อมปราการหรือเปล่า
หรือว่าเป็นหม้อข้าวโบราณหรือเปล่าเออหรือว่าเป็นเอ๊ะหัวปืนใหญ่อะ ประติมากรรมผ้าอบ

เรื่องนี้ทางไทยรัฐเคยได้สัมภาษณ์นายกฤษกรวงกรวุฒินะครับ
ซึ่งเป็นผู้เรียบเรียงหนังสือประวัติพระยาภักดีนรเศรษฐบุตร
หรือว่านายเลิศเศรษฐบุตรนะครับ
โดยได้มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าแท่งปูนขนาดใหญ่นี้

เพราะว่าเป็นหมุดที่ดินเก่าแก่อายุกว่าร้อยปี
เพื่อใช้เป็นแนวแบ่งเขตที่ดินของนายเลิศเศรษฐบุตรนั่นเอง

ซึ่งย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ขออภัย สองพันสี่ร้อยห้าสิบสอง นะครับ
เลิศเศรษฐบุตรได้มาบุกเบิกซื้อที่ดิน
บริเวณชามพระนครบริมคลองแสนแสบ
และเนื่องจากที่ดินดังกล่าวมีขนาดกว้างใหญ่มากนะครับ
จึงได้คิดทำหลักเขตที่ดินของตนให้มีจุดเด่นที่เห็นได้ง่าย
จดจำได้ง่ายเลยว่าเป็นที่ดินของท่านเองนะครับ
ก็เลยจำลองเอาส่วนต่างของปืนใหญ่มาเป็นสัญลักษณ์

เพื่อล้อมแนวเขตที่ดินของตนไว้หกจุดด้วย
และปัจจุบันหมุดที่ดินที่ว่านี้เหลือให้เห็นอยู่เพียงหนึ่งหลักเท่านั้น
ก็คือที่นี่แหละนะครับที่คุณผู้ชมกำลังได้เห็นอยู่นะครับ
ก็เป็นรูปร่างลักษณะคล้ายกับปืนใหญ่ที่
ปลายปืนใหญ่ปักลงไปกับพื้นดิน
ก็เลยจะเห็นหัวกับจุกแบบนี้ใช่ไหมฮะ
ปัจจุบันที่ดินประวัติศาสตร์นี้นะครับ
ส่วนอนาคตหมุดที่ดินเก่าแก่ที่อยู่คู่กับที่ดินผืนนี้

ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานเขตปฐุมวัน

เข้ามาดำเนินการอนุรักษ์ไว้หรือไม่นั้น
ทางไทยรัฐทีวีจะติดตามประเด็นนี้ต่อไปนะครับ

ต้องถูกทำลายไปเหมือนก่อนหน้านี้อย่างแน่นอน
เพราะว่าอายุเก่าแก่ของหมุดที่ดินนี้ร้อยปีแล้วนะครับ

ก็อาจจะทำให้เราไม่สงสัยจนถึงทุกวันนี้นะ
ใช่ครับแต่ก่อนหน้านี้เป็นหมุดที่ดินของภาคเอกชนไง